เดตสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมสะสมนะคะ รวมแล้วเนี่ย สี่หมื่น กว่ารายแล้วนะ
ประเทศไทยนะคะขณะเดียวกันอันนี้ข่าวไม่ค่อยดีเลย
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมมาสองคนแม้ว่ายอดติดเชื้อจะลดลงจากเมื่อวานไปหน่อยนึงก็ตามนะคะ
สบคแถลงจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้ค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ก็คือลดลงจากเมื่อวานไป สามสิบห้า ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รายเลยนะคะ
ติดเชื้อจากต่างประเทศแค่สามรายค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อสะสม สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบห้า ราย และเสียชีวิต สอง ศพ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมก็เลยอยู่ที่เก้าสิบเก้าศพนะคะ ดูรายละเอียดของผู้เสียชีวิตรายที่เก้าสิบแปดหน่อยนะคะ
เป็นชายไทยอายุ สามสิบแปด ปีอาชีพเนี่ยโปรแกรมเมอร์ค่ะ มีโรคประจำตัวด้วยเป็นโรคอ้วน และมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยในคลัสเตอร์สถานบันเทิงทองหล่อ
ขณะป่วยเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ ผู้ป่วยรายนี้เริ่มป่วยตั้งแต่ สาม เมษายน
วันที่สี่เมษายนตรวจพบเชื้อและเข้ารับการรักษา ต่อมา สิบเอ็ด เมษายนอาการทรุดหนักค่ะ
ใส่ท่อช่วยหายใจและเสียชีวิตลงวันที่ สิบหก เมษายนนะคะเนี่ยแหละค่ะถ้ามีโรคประจำตัวโรคโควิดนี่จะเป็นโรคที่น่ากลัวมากนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ เก้าสิบเก้า ชายไทยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อาชีพคือพนักงานบริษัท มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง
ขณะป่วยอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้า
เริ่มป่วยตั้งแต่สิบเมษายนค่ะ สิบสองเมษายนตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
วันที่สิบสี่เมษายนมีภาวะหายใจล้มเหลวใส่ท่อช่วยหายใจแล้วอาการก็แย่ลงค่ะ
จนกระทั่งเสียชีวิตวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ความคืบหน้าเรื่องของการฉีดวัคซีนในไทยตอนนี้เนี่ย
เมื่อวานนี้นะคะฉีดวัคซีนไปจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
แบ่งเป็นได้รับเข็มแรกไปแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
เข็มสองเนี่ย ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย เพราะฉะนั้นถ้ารวมทั้งหมด
สะสมการฉีดวัคซีนในไทยตั้งแต่ แปด กุมภาพันธ์จนถึง สิบหก เมษายน
ฉีดไปแล้วรวม หกแสนห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า เข็มนะคะ เฉพาะเข็มแรกที่ได้รับไปแล้วเนี่ย
มีอยู่จำนวนห้าร้อยยี่สิบสามเอ่อขออภัยค่ะ ห้าแสนสองหมื่นสามพัน
แปดร้อยสามสิบ เข็ม และเข็มที่สองคือ แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เข็มนะคะ
ก็ยังคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เท่าไหร่ของจำนวนประชากรนะคะ ใช่ค่ะ
ก็ยังคงอยู่ในกลุ่มแรกก็คือบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่ป่วย
เป็นโรคมีโรคประจำตัวต่างๆและผู้สูงอายุอยู่นะคะ หลังเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไปค่ะ
เริ่มแล้วสำหรับมาตรการที่สบคประกาศออกมาช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
เริ่มเที่ยงคืนนะคะเดี๋ยวเรามาแรปอัพให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งว่า
มีอะไรบ้างที่ต้องปฏิบัตินะคะโดยจะแบ่งเป็นโซนสีแดงและโซนสีส้มนะคะ
ในฐานะผู้อำนวยการสบคเป็นประธานนะคะออกข้อกำหนดตามความในมาตราที่
แห่งพรกฉุกเฉินโดยมีกำหนดพื้นที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดงมีสิบแปดจังหวัดด้วยกันนะคะ
กรุงเทพ ขอนแก่น ชลบุรี เชียงใหม่ ตาก นครปฐม นครราชสีมา
นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ภูเก็ต ระยอง สงขลา
สมุทรประการสมุทรสาครสะแก้วสุพรรณบุรีและอุดรธานีค่ะ
และพื้นที่ควบคุมสีส้มมีห้าสิบเก้าจังหวัดที่เหลือตามนี้นะคะ
ส่วนมาตรการค่ะฟังให้ดีนะคะมาตรการพื้นที่สีแดงสิบแปดจังหวัด
จำกัดเวลาในการให้บริการร้านอาหารเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
แต่แต่นะคะสามารถสั่งกลับบ้านได้ไม่เกินห้าทุ่ม
ที่สำคัญค่ะแอลกอฮอล์งดเด็ดขาดนะคะไม่มีจำหน่ายนะคะในร้านอาหารนะคะ
ห้างศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอร์เปิดได้ถึงสามทุ่ม
จำกัดผู้ใช้บริการงดกิจกรรมส่งเสริมการขายต่างค่ะ
ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนตลาดนัดโต้รุ่งถนนคนเดิน
เปิดได้ตั้งแต่ตีสี่จนถึงห้าทุ่มส่วนยิมและฟิตเนสนะคะเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
เนี่ยค่ะคอปแคปหน้าจอไว้เลยนะคะนี่คือข้อกำหนดของพื้นที่สีแดงค่ะ
ทีนี้มาดูพื้นที่ควบคุมสีส้มบ้างนะคะ ถ้าสีส้มเนี่ยก็
ส่วนห้างศูนย์การค้าจะเปิดได้ถึงสามทุ่มจำกัดผู้ใช้บริการแล้วก็งดกิจกรรมส่งเสริมการขาย
และเนื่องด้วยมาตรการที่ไม่มีการล็อกดาวน์นะคะจึงให้งดหรือเลี่ยงการเดินทางค่ะ
งดจัดกิจกรรมสังสรรค์ให้เวิร์คฟอร์มโฮมเพื่อลดการเคลื่อนย้าย
นอกจากนี้ยังเร่งจัดหาสถานที่เพื่อรองรับดูแลรักษาแยกกักผู้ติดเชื้อ
โดยขอความร่วมมือจากสถานศึกษาหรือโรงแรมต่าง
กว่าจะได้ตรวจรักษาต่อไปนะคะ
มาตรการทั้งหมดนี้จะบังคับใช้ก่อน สอง สัปดาห์เริ่มมีผล
ก็คือสิบแปดเมษายนนี้ก็คือหลังเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไป
นอกจากนี้ยังออกข้อกำหนดก็คือห้ามดำเนินการหรือจัดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
ห้ามทำกิจกรรมที่รวมคนมากกว่าห้าสิบคนขึ้นไปนะคะ
ส่วนเรื่องการปิดสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคทั่วราชอาณาจักร
ก็ให้อำนาจไปยังผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบค่ะ
โดยจะให้ปิดผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดหรือกิจการที่คล้ายกันเนี่ยอย่างน้อย สิบสี่ วันนะคะ
สำหรับมาตรการที่ออกมานะคะถ้าสมมุติว่าภายในสิบสี่วันนี้จังหวัดไหนแย่ลงอะค่ะ
ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอาจจะมีการเพิ่มมาตรการของแต่ละพื้นที่นะคะ
ซึ่งเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
จังหวัดตอนนี้นอกจากกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าเป็นห่วงชนบุรีค่ะ
ชนบุรีนะคะวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารายคือเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ
ชลบุรีเนี่ยและเนี่ยสองวันหลังเนี่ยค่ะหนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยห้า
ส่วนใหญ่ติดจากสถานบันเทิงแล้วก็แพร่กระจายให้กับคนในครอบครัวนะคะ
การแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นนี่เองทำให้ทางคณะกรรมการควบคุมโรคออกข้อกำหนดในพื้นที่เข้มข้นขึ้น
นอกเหนือจากข้อกำหนดจากทางสบคฟังดีๆนะคะชาวชลบุรีนะคะ
ปิดโรงหนังด้วย ตลาดพระเครื่องก็ปิด สถานที่เลี้ยงเด็กดูแลผู้สูงอายุแบบไปเช้าเย็นกลับ
ร้านนวดคลินิกเสริมความงามรวมถึง งดใช้พื้นที่ชายทะเล
เพื่อเป็นสถานที่รวมกลุ่มสังสรรค์หรือรับประทานอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดเว้นเพื่อการออกกำลังกายเท่านั้น
หลายคนคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปเที่ยวพัทยาหรือบางแสนหรือศรีราชาดี
ปิดค่ะ ไปไม่ได้นะคะ
คือต้องยอมรับว่าชลบุรีเป็นจุดหนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวไปกันเยอะทีนี้พอคนไปรวมกันเยอะๆที่ไหนโอกาสในการแพร่เชื้อมันเยอะตามไปด้วยนะ คะ ใช่ค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านายกรัฐมนตรีตอนนี้เนี่ยนะคะกำชับไปทุกหน่วยงานให้เรื่องของการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อเตรียมรองรับกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะว่ายอดเนี่ยมันพุ่งเร็ว ค่ะ
เตียงโรงพยาบาลไม่เพียงพอ ก็ต้องมีการจัดโรงพยาบาลสนามขึ้นมานะคะ ทั้งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ก็ต้องเร่งดำเนินการตอนนี้มีกว่า หนึ่งหมื่น เตียงทั่วประเทศนะคะ
ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็บอกว่ารัฐเนี่ยจะต้องเตรียมโรงพยาบาลสนามให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยนำตัวอย่างของสิงคโปร์ที่ทำไว้แล้ว
ข้อดีก็คือคือมีปลั๊กไฟมีอุปกรณ์อะไรพร้อมแล้ว
อย่างน้อยผู้ป่วยทุกคนได้มีความเป็นส่วนตัว
และถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเร็วเศรษฐกิจก็จะได้กลับมาดีขึ้นโดยเร็วด้วยเหมือนกัน
ค่ะ และจากที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่นั่นเองนะคะ เป็นการแชร์ ค่ะ
อันนี้แชร์จากหมอแหลปแพนด้าแต่มีอีกคลิปหนึ่งค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่จีนที่ญี่ปุ่นที่สิงคโปร์ที่อังกฤษที่เวียนนาและ ที่ไทยนะคะ
ลักษณะมันต่างกันเลยนะค่อนข้างต่างกันโดยเฉพาะฉากกั้น
นี่ไง อืมพื้นที่อื่นเขามีฉากกั้นกันนะคะ
ชาวเน็ตคอมเมนต์แตกออกเป็นสองฝ่ายแล้วค่ะ
ฝ่ายแรกก็บอกว่าทำไมเราไม่ทำเหมือนเขา
แบบนั้นมันจะดูปลอดภัยกว่านะคะ
แต่บางคนก็บอกว่าหลายประเทศน่ะรอบเราเนี่ย
เขาอยากเดินทางมารักษาที่ไทยนะ
ดีแค่ไหนแล้วที่เรามีเตียงนอน

บุคลากรทางการแพทย์เขาทำงานเหนื่อย
ใส่ชุดร้อนทั้งวันอดหลับอดนอน
อยากให้มองข้ามเรื่องนี้ไปไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดดีกว่า
แล้วเขาก็มองด้วยว่าถ้าใช้ฉากกั้นห้องผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤต
สมมุติว่าวิกฤตช่วงกลางคืนอาจจะทำให้มองไม่เห็นนะ
และช่วยเหลือไม่ทันได้ความคิดเห็นแตกออกเป็นสองฝ่ายนะคะ
แต่อันนี้ก็จริงนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือบุคลากรที่จะมาคอยดูคนเป็นพันเนี่ย
มันมีไม่มากพอนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมอนิเตอร์กันด้วยนะคะ
ดูตามความเหมาะสมว่างั้น ส่วนนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจัดเตรียมโรงพยาบาลสนาม

เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลหลัก
โดยให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยเนี่ย
ให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามแทน
นี่นะคะคือผู้ป่วยน้อยเนี่ยต้องอาการไม่ค่อยหนักอะ
เขาถึงจะไปอยู่โรงพยาบาลสนามได้
ส่วนอาการหนักเนี่ยก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาล

ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
เร่งดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลค่ะ
ตอนนี้เตรียมตั้งโรงพยาบาลสนาม
ไว้ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสอง เตียงกระจายทั่วประเทศนะคะ
โดยได้ดำเนินการตามคำแนะนำของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ต้องปลอดภัยทั้งระบบตัวอาคารทั้งระบบน้ำเสีย
การจัดการอากาศมีการจัดโซนให้เหมาะสม
ดำเนินการตามแนวทางความปลอดภัย
ไม่ให้มีการปล่อยเชื้อไปสู่ภายนอก
หรือติดเชื้อไปสู่ชุมชนโดยเด็ดขาดค่ะ